ส่วนใครที่รอปฏิบัติการค้นหาน้องต่อเต่าอยู่คุณผู้ชมฮะ

ส่วนสิ่งที่คุณแม่ของน้องต่อเต่าพูดมา
สารภาพมาเธอบอกว่าค่ะ

ถ้าอยากได้ข่าวอะไรอยากฟังข้อเท็จจริงอะไร

ก็เมื่อวานตั้งโต๊ะแถลงข่าวแล้วช่วงบ่ายๆเย็นๆ
แล้วก็เลยบอกว่าเนี่ยจะเป็นครั้งแรกแล้วก็ครั้งสุดท้ายแล้วนะ

ปัญหาคือเธอทำจริงอย่างที่เธอสารภาพหรือเปล่า
นี่สิ ทีมข่าวเราเนี่ยคุณผู้ชมได้ข้อมูลมาจากตำรวจชุดทำคดีนี้ครับ ค่ะ
ว่าหลักฐานสำคัญที่ทำให้ตำรวจแจ้งข้อกล่าวหากับแม่ของน้องต่อเต่า
คือภาพวงจรปิดของเพื่อนบ้านฝั่งตรงข้าม

คือมีการอ้างว่ากล้องเสีย
แต่แท้จริงแล้วสามารถจะจับภาพได้ตอนที่แม่เด็ก
อุ้มลูกออกจากบ้านเอาไว้ได้ช่วงตีห้าครับ

อกจากนี้ยังมีหลักฐานเป็นการใช้โทรศัพท์

และสัญญาณโทรศัพท์ที่ส่งมาจากจุดเกิดเหตุ

ทั้งหมดนี้เป็นหลักฐานสำคัญในการดำเนินคดีครับ
พร้อมกันนี้ตำรวจบอกกับนักข่าวว่า
คือร่างของน้องวัยแปดเดือนเนี่ยนี่เป็นหลักฐานสำคัญที่สำคัญที่สุดแล้วในคดี นี้ครับ ค่ะ
และตำรวจจะต้องสรุปสำนวนส่งอัยการในกรอบเวลา หกสิบ วัน
ซึ่งถ้าไม่มีเนี่ยถ้าไม่เจอเนี่ยนะไม่เจอร่างของเด็ก
สำนวนจะอ่อนทันทีครับ
แต่ถ้าพบร่างของเด็กภายหลังสรุปสำนวนคดีไปแล้วก็สามารถจะนำหลักฐานใหม่เข้าประกอบสำนวนได้เช่นกัน
ทำให้ปฏิบัติการค้นหาร่างของน้องวัยแปดเดือนยังต้องดำเนินต่อไปครับ
ส่วนคำสารภาพของแม่เด็กที่บอกว่า
เธอเผลอทำลูกหลุดมือตกพื้นแล้วแน่นิ่งไป
ตำรวจเนี่ยปักใจเชื่อแค่ไหนอันนี้นักข่าวถาม
ตำรวจมองว่าคำให้การของแม่เด็กไม่ได้เป็นคุณกับตนเองครับ
มองว่าไม่มีเหตุผลอันใดที่แม่เด็กจะสร้างเรื่องโกหกอันนี้ขึ้นมา

และช่วงที่แม่เด็กอยู่กับครอบครัวของแฟนนุ่มก็ไม่ค่อยราบรื่นเท่าไหร่นัก
นี่อาจเป็นเหตุผลให้ต้องสร้างเรื่องโกหกขึ้นมาหลอกลวงทุกคน
ซึ่งเท่ากับว่าคนอื่นอาจไม่รู้เห็นด้วยครับ
ไม่ว่าจะเป็นลุงจอจานหรือว่าสามีของเธอก็คือนายพอพานนะครับ
คุณผู้ชมส่วนการโยนหมูเพื่อจำลองเหตุการณ์นั้นเนี่ย

เพราะเขาบอกให้เหตุผลมาว่าไม่มีความจำเป็นที่จะต้องทราบถึงช่วงเวลาครับ
เพราะว่าสถานการณ์น้ำและสภาพแวดล้อมมันเปลี่ยนแปลงไปหมดแล้ว

ก็บอกว่าจะมีการจำลองโยนลูกหมูถูกไหม

นะเพราะตอนนั้นแม่เด็กบอกใช่ไหมว่าออกมาช่วงนั้น
ช่วงเวลานั้นมันจะเกี่ยวกับน้ำขึ้นน้ำลงจะเกี่ยวกับอะไรยังไง
แต่คือพอเราเช็คไปเมื่อตีห้าที่ผ่านมาก็ยังไม่ได้โยน
เพราะอย่างที่คุณบอกไงพอทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงไปเนี่ย
การที่จะไปจำลองโยนมันอาจจะไม่ได้คำตอบในเรื่องนี้
แล้วดูจากภาพตอนนี้คุณผู้ชมพวกกอสวะกอพืชย่าอะไรพวกนี้ที่อยู่ในน้ำเนี่ย

แล้วถ้าหากว่ามีการโยนน้องต่อเต่าลงไปจริง
เขาก็สงสัยกันว่าจะไม่ไปติดกอพวกนั้นหรือ

แต่ทีนี้ครับตอนนี้ตำรวจเขามุ่งเน้นไปที่การค้นหาบริเวณแม่น้ำท่าจีนครับ
ตำรวจน้ำจะเพิ่มระยะทางในการค้นหาด้วยนะคุณผู้ชม
เขาจะเริ่มตั้งแต่จุดที่ใกล้เคียงกับบ้านของน้องครับ
จุดเชื่อมต่อคลองท่อไปจนถึงวัดศิลามูล
ระยะทางก็ หนึ่งจุดห้า กิโลเมตรครับ
ค่ะ ตำรวจน้ำจะดำน้ำค้นหาพร้อมกับเครื่องมือสื่อสารใต้น้ำไว้คุยกับชุดที่อยู่บนฝั่ง
ขณะเดียวกันครับเจ้าหน้าที่อีกชุดหนึ่งจะใช้เรือท้องแบนไปลาดตระเวนดูเลย
บริเวณผิวน้ำเพื่อจะหาสิ่งผิดปกติด้วยถ้ามันมีนะ
ส่วนแม่เด็กแม่เด็กเนี่ยเมื่อวานออกมาเปิดใจเป็นครั้งสุดท้ายว่าเธอเอาลูกไปโยนทิ้งน้ำไว้ตรงจุดที่กำลังค้นหากันนี่แหละก็คือริมคลองท่อที่เชื่อมต่อแม่น้ำท่าจีน
ซึ่งตอนนั้นแม่เด็กยืนยันว่าตอนนั้นที่โยนลงไปเนี่ย ลูกชายเสียชีวิตแล้วครับ
วันนั้นลูกชายใส่เสื้อลายขวางสีดำผ้าอ้อมสำเร็จรูปไซส์ เอ็ม ตอนโยนลูกลงน้ำเพราะเธอกลัวว่าจะโดนดุด่ายืนยันว่าไม่ได้โกหกนะ ตอนนี้เธออยากจะเจอลูกเพื่อนำร่างมาทำบุญอุทิศส่วนกุศล ทั้งหมดนี้เธอยืนยันเธอทำคนเดียวคนอื่นไม่รู้เรื่องด้วยแม้แต่ตัวพ่อเด็กก็ไม่รู้เพราะว่าถ้าพ่อเด็กรู้เนี่ยอาจจะเสียใจมาก พร้อมกันนี้แม่เด็กก็ขอโทษ ลูกด้วยที่ทำไปโดยไม่คิดให้ถี่
วนครับตอนนี้อยากจะเริ่มต้นชีวิตใหม่และขอโอกาสสังคมเธอบอกเธอไม่อยากพูดเรื่องนี้อีกแล้วขอโทษที่ทำให้ทุกฝ่ายวุ่นวายครับ
เยอะแล้วค่ะก็คือพูดความจริงไปแล้วค่ะ
ก็คือยืนยันว่า น้องลงน้ำตรงนั้นค่ะ

ตอนโยนลงไปนี่คือจมไหมหรือว่าติดอยู่บนผักตบ
คือจมค่ะอยากขอโทษน้องใน ในที่ว่า ไม่คิดให้ดีก่อนนะคะ
คุณผู้ชมจำได้ไหมว่ามูลนิธิกระจกเงา
ได้เผยแพร่บทสัมภาษณ์ แม่ของน้องต่อเต่าว่า ทำไมเธอถึงทำแบบนั้น จำได้ค่ะ อืม ค่ะ
เธอเติบโตมายังไง มีปูมหลังอะไรสภาพครอบครัวเป็นยังไงมีปูมหลังอะไรยัง ไง
ทำไมถึงตัดสินใจทำแบบนั้นหลายคนฟังแล้วบทสัมภาษณ์นั้น
แล้วรู้สึกสงสารแต่ทนายตั้มครับทนายสิทธาเบี้ยบังเกิด
โพสต์เฟซบุ๊คว่าไม่มีเหตุผลดีๆข้อใดในการก่อเหตุอาชญากรรมทั้งนั้นแหละครับ
จึงไม่เห็นความเหมาะสมด้วยประการทั้งปวงในการสร้างความน่าสงสาร
ให้กับคนที่สารภาพว่ามีส่วนในการเสียชีวิตของลูกตนเอง
ไม่ใช่ว่ามีชีวิตที่น่าสงสารแล้วต้องทำเรื่องอะไรเลวร้ายขนาดนี้

ลูกตัวเองป่วยหนักทำลูกหล่นด้วยเจตนาหรือไม่ก็ตาม
ถ้ายังมีความเป็นมนุษย์ก็ต้องพาไปหาหมอสิ
แต่ถ้าทั้งหมดคือเรื่องลวงโลก
ทำให้ตำรวจทำให้กู้ภัยทำให้ประชาชนเสียเวลาเพราะความเป็นห่วงเด็ก
คนเป็นแม่กลับไม่ทำอะไรที่ควรทำตั้งแต่วันแรก

ทนายตั้มทิ้งท้ายว่าคนแบบนี้ไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ก็ใช้ไม่ได้
อย่าให้คำว่าเยาวชนเป็นเกราะให้คนทำผิดร้ายแรงเลยครับ